ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะอันนี้จะลักทรัพย์หรือเปล่า
เขาบอกเขาเก็บเงินได้แต่เจ้าของเขาเห็นว่าเป็นของเขา
แล้วเขาไปทวงนะคะคนที่เก็บเงินได้ก็ต่อรองนะคะ
บอกว่าถ้าจะเอาเงินคืนเนี่ยก็ต้องให้มาห้าสิบบาท
โอ้ ตกลงกันไม่ได้ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้จะลัก ทรัพย์แล้วจะตบทรัพย์อีกด้วยนะ
เนี่ยค่ะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
ผีคนนี้นะคะ พอดีตามผีเขาล้น เซ็ตปอลั่นลั่งไห้ทำไทยวิ่งเหมาแกบอกตางแก
ไปแล้วค่ะไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ

เขารู้จักกับสองสามีภรรยาที่เดิน

ทวงเงินคุณลุงท่านนี้แหละค่ะ เงินเขาหล่นแล้วเขากำลังจะมาเก็บ ฮะ
แต่ลุงคนนี้เก็บได้ก็จะเอาคืนจะขอ เงินคืน อืม
ลุงก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เอามาห้าสิบบาท ก็ต่อรองค่ะ
ตอนสุดท้ายให้ยี่สิบบาทได้ไหมก็เนี่ยไม่จบไม่จบไม่จบนะคะ
คนโพสต์ก็คือนางสาวแสงจันทร์ค่ะอายุสามสิบสองปีเธอบอกว่าตอนไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
หน้าห้างสรรพสินค้าที่นครศรีธรรมราชนี่แหละจะเข้าบ้านก็เห็นผู้ชายเสื้อดำคนนี้ค่ะ
หยิบเงินที่ตกจากพื้นซึ่งเป็นเงินของสองสามีภรรยาที่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
ก็รู้จักกันเขากำลังทวงเงินคืนคือบทสนทนาตอนแรกมันเริ่มดีนะ
คือเหมือนกับว่าผู้สามีภรรยาเขาบอกว่าลุงเก็บเงินได้เดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวให้
ลุงไม่เอาลุงไม่ยอมนะคะบอกว่าเนี่ยเงินเขาสนทนากันไปมาก็ไม่ได้บทสรุป
แล้วจบที่เดินหนีแบบนี้ค่ะเธอบอกเธอเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
ก็พยายามจะเข้าไปช่วยเจรจาขอเงินคืนเพราะว่ารู้ว่าเงินสองร้อยบาท
ที่เขาจะเอามาซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสำคัญมากลูกเขารอกินอยู่ที่บ้านอีกสามคน
เราไม่รู้ทำไงก็เลยตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเป็นคลิปเก็บเอาไว้ค่ะ ครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงที่หนูซื้อเสร็จแล้วหนูออกมา พี่ชาย

กับแฟนแล้วแฟนเขาลงซื้อก่อน แล้วพี่ชายเขาจอดรถปุ๊บแล้วเขาก็เดินขึ้นตามไปแต่ในขณะที่เขาเดินขึ้นนะคะเขาก็ดึงโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋า แล้วก็ตังเขาก็หล่นพอตังหล่นปุ๊บพี่ผู้ชายใส่เสื้อสีดำอะเขาเดินมาหน้าหนูไงเดินสวนกันแบบเนี้ย

โอ้โหอย่างนี้มันได้เหรอคุณนัทพงศ์
มันเห็นเห็นอยู่ว่าเงินหล่นแล้วเขามาเก็บคือเงินเรา
แม่นะฮะตำรวจเท่านั้นที่จะช่วยท่านได้